นี่ดูสิด้านหลังเนี่ยควงค้อนบุกชิงทอง

ทุบกระจกร้านทองจนแตกเพล้งกวาดทองมาได้ห้าสิบกว่าบาท

แล้วดูกล้องวงจรปิดตอนที่ก่อเหตุหน่อย โอ้โห
ดูจังหวะนี้ปกตินะพี่เบิร์ตเวลาชิงทอง
เราจะไม่ได้เห็นคนในร้านสวนมานักเท่าไหร่

แต่นี่คนร้ายเอาค้อนมาแบบทุบกระจกอะ
ทุบตั้งแต่ประตูแล้วตู้กระจกตรงนี้กวาดทองไป
ในร้านมาถึงนะโอ้โหกรีดร้องแล้วเอาปืน

ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว

ดูสิทองที่ได้ไปน้ำหนักรวมห้าสิบสี่บาท
มูลค่าเหรอหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
นี่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเลยอะดูสิบ่ายโมงห้าสิบอะนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้นะเจ้าของร้านเป็นร้านทอง
อยู่ที่ฝั่งสปลาวเขาโพสต์ด้วย
บอกว่าใครที่แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่มได้
มีเงินรางวัลนำจับให้อีกสองแสนนะ
ทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จคนร้ายคนนี้มันหนีมา
หนีมาฝั่งไทยค่ะแล้วเมื่อวานเนี้ย
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นเนี่ยก็ไปประสานกำลัง
แล้วก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มได้ไปจับกลุ่มได้
คอนโดในเขตเทศบาลเมืองขอนแก่นค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้คือเท้าศิรสรคำสุขสวัสดิ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะเป็นชาวลาว
ทีนี้พอควบคุมตัวได้ก็เอาตัวมาสอบที่สภ.เมืองขอนแก่น
ยึดของกลางคือทองแปดเส้นน้ำหนักเนี่ยเจ็ดสิบสี่กรัม
ก็รวมแล้วเนี่ยนะคะมูลค่าเนี่ยล้านหนึ่งล้านสองแสนบาทราคาทองคำในไทยนะ
แล้วก็ยังมีเงินสดอีกประมาณสามแสนบาทนะคะ
หลังจากนั้นค่ะทางหัวหน้าแผนกสืบสวนสอบสวน
กรมตำรวจใหญ่กระทรวงป้องกันความสงบของฝั่งสปปลาว
ก็คือพันโทสมเพชรเนี่ยนะคะแล้วก็ทีมสืบสวนของฝั่งสปปลาว
ก็เดินทางมาเลยมาที่สพเมืองขอนแก่น
ก็มาร่วมสอบค่ะแล้วก็ตรวจของกลางรับตัวผู้ต้องหาคนนี้
ท้าวศิรสรคนนี้เนี่ยนะเอาตัวกลับไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของสปปลาวต่อไป
ซึ่งทางผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นเนี่ยพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ผู้กำกับท่านบอกนะคะ บอกว่าทางตำรวจภูธรภาคสี่ได้รับการประสาน
จากฝั่งสปปลาวจากกรมตำรวจใหญ่
ว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชิงทองในพื้นที่ของเวียงจันทร์หนี
หนีมาซ่อนตัวอยู่ที่ขอนแก่นทีนี้ก็เลยการมีการสืบสวนค่ะจนจับตัวได้
เพราะว่ารู้ว่าซ่อนอยู่ในคอนโดและคอนโดนั้นเป็นห้องของแฟนสาว
และจากการสอบสวนก็รับสารภาพนะว่าลงมือก่อเหตุจริงได้ทองไปสิบเอ็ดเส้น
เอาทองเนี่ยไปขายที่ฝั่งลาวได้ตังค์มาสามแสนกว่าบาทไทย
เสร็จแล้วก็หนีเข้ามาฝั่งไทยไงเมื่อกี้ตอนที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้
ถึงมีเงินสดอยู่ประมาณสามแสนแล้วเข้ามาไทยยังไงอะมาช่องทางธรรมชาติ
หนีเข้ามาทางจังหวัดเลยนั่งรถของชาวบ้านที่เลยมาที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มาโดนจับได้อะนะคะซึ่งตัวของผู้ต้องหาคนนี้นะ
เขาเคยก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองมาห้าครั้งแล้วอะ ทำไมถึงต้องก่อเหตุทีอะ อืม
ติดพนันออนไลน์ คือ ถูกจับ ติดคุกออกมามาก่อเหตุอีกวนลูปอยู่แบบ นี้ค่ะ อ๋อ นี่ไง อ่าวนลูปอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วเนี่ยเขาก็มีการส่งมอบตัวผู้ต้องหาเพื่อให้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายของฝั่งสปปลาวต่อไปแล้วนะคะ ครับ

นี่แหละฮะพนันออนไลน์นะ มันเป็นวงจรแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นอะ อืม ใช่
ไม่ว่าอยู่ประเทศไหนชีวิตพังเหมือนกันหมด